ลบบุรีนะฮะผู้ชายคนหนึ่งใช้มีดปักอกแฟนสาวในรถกระบะ
แล้วขับรถลงน้ำหวังฆ่าตัวตายตาม

หนีออกมาจากรถขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นตอนที่ไปเจอร่างของนางสาวนันทรัฐอายุสี่สิบห้าปี
นี่ในรถกระบะสีเทาจมอยู่ก้นสระน้ำนะครับในตำบลดงมะรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
เสียชีวิตนะฮะในสภาพศพมีบาดแผลถูกแทงตั้งแต่คอนะครับ
กลางอกแล้วก็ลำตัวประมาณสิบถึงสิบห้าแผลนะครับ
แล้วก็ไปเจอมีดทำครัวยาวหกนิ้วตกอยู่ในรถหนึ่งเล่มนี่เป็นหลักฐานนะฮะ
คนแจ้งเหตุก็คือในต้นนะครับในต้นนี่คือสามีของผู้ตายนะฮะ
สามีของนางสาวนันทรัฐนะครับอายุสามสิบปีนะครับ
ตัวในต้นหรือนายการุณอยู่สำรานเนี่ย มีแผลถูกมีดปาดคอเหมือนกันนะฮะ
แล้วต้นนี่ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบอกมีรถกระบะจมสระน้ำอยู่
แล้วเมียผมติดในรถ แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยงมให้หน่อย
นี่สุดท้ายกู้ภัยงมขึ้นมานี่ครับเจอศพจริงนะฮะเมียของในต้น
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับจุดที่รถตกน้ำ
คือถ้าไม่ใช่ไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านบอกไม่มีทางหลงเข้ามาง่ายอะ
กว่าจะขับมาถึงตรงนี้มันเป็นเส้นทางดินโครนด้วย
คือถ้าจะสัญจรไปมาตรงนี้ก็คือเข้ามาทำไร่ทำสวนนะฮะ
คนทั่วไปคงไม่ขับเข้ามา อาสากู้ภัยพาทีมข่าวไปดูรอยรถกระบะ
ที่ตกลงไปในสระน้ำลึกสองเมตรนะครับ ต้องเอารถไถชาวบ้านมาช่วยกันดึงรถ
ขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับ กู้ภัยบอกว่าตอนมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย

มีรอยปาดคอแต่ก็ไม่ลึกมากครับ ครับ
มันมีพิรุธยังไงบ้าง
แผลมันน่าจะลึกกว่านี้ถ้าจะเป็นเมียปาดนะ

พอออกมาก็มีบาดแผลรอยถูกแทงหลายแห่งนะครับ
เราไปที่สพพเนียดอำเภอโคกสำโรงนะครับ

ตำรวจบอกว่าในต้นให้การว่าขับรถไปรับนางสาวนันทรัฐผู้ตายจากบ้าน
เพื่อมาบอกเลิกต่อหน้าพ่อของในต้น

ระหว่างทางกลับเนี่ยในต้นอ้างว่าผู้ตายใช้มีดปาดคอในต้น

ตอนที่อยู่ในรถเนี่ยในต้นเนี่ยแย่งมีดมาแล้วก็พลั้งมือ ไป ปาดคอแล้วก็นำแทงผู้ตาย

จากนั้นก็ขับรถวนอยู่ในระแวกที่เกิดเหตุจนน้ำมันหมด
แล้วโทรเรียกเพื่อนให้เอาน้ำมันใส่กะลอนมาให้

จนกระทั่งเข้าไปในพื้นที่บ่อน้ำข้างไร่อ้อย
แล้วก็ขับรถพุ่งลงน้ำหวังฆ่าตัวตายไปทั้งคู่ไปเลย
แต่ในต้นบอกพอลงน้ำไปแล้วเนี่ยทีนี้มันไปกลัวตายขึ้นมานะฮะ
ทุบกระจกฝั่งคนขับจนแตกแล้วก็ว่ายน้ำหนีขึ้นฝั่ง
ตำรวจก็เชิญตัวเพื่อนในต้นมาสอบปากคำนะครับ
ในต้นบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณทุ่มสองทุ่ม
โทรมาบอกเดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านจะไปนั่งเล่นด้วย
ถึงเวลายังไม่มาสักที แต่กลับโทรมาบอกบอกให้เอาน้ำมันรถเนี่ย
มาเติมให้หน่อย รถน้ำมันหมดอยู่แถวหน้าสาราพักรถที่อำเภอหนองม่วง พอไปถึงที่ที่เกิดเหตุนะครับ
เขาก็ หันไปเห็นในรถว่ามีผู้หญิง นอนมีเลือดอยู่เต็มรถเลยครับ
ลงสระน้ำ
ตรงหน้าสาราตรงสารา ทางไปยางโทนนะครับ

เห็นบาดแผลที่คอเขาแหละ

เกิดอะไรทีนี้มันบอกว่ามันทำร้ายตัวเองทะเลาะกับเมียมาอย่างเงี้ย
เราได้กล้องวงจรปิดแยกหนองม่วงนะครับบันทึกภาพหลังจากที่เพื่อนเอาน้ำมันมาเติมให้กับในต้นนะครับ
แล้วรู้ว่ามีศพในรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าเพื่อนเนี่ยรีบขับรถกระบะสีขาว
กลับออกไปเลยนะฮะ ไม่นานจะเห็นรถกระบะ
ของในต้นคันสีเทาเนี่ยขับตามออกไป กล้องอีกมุมช่วงห้าทุ่มนะครับ
เติมน้ำมันแล้วจะเห็นรถในต้นยังขับวนไปวนมาในพื้นที่
เหมือนกับที่แทงปาดคอแฟนไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาศพไปไหนนะฮะ
วนไปวนมาแถวนั้น ญาติในต้นบอกว่าหลังจากทราบเรื่องในต้น
ก็มาขับรถชะลออยู่หน้าบ้านแล้วขับผ่านไป
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันต่อหน้า
แต่ในต้นเคยบอกจะพาเมียมาคุยกับพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่จริงแน่นอนเพราะพ่อในต้นเนี่ย ขี้เมาเหมือนลูกคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ คือพอลูกมาถึงก็นี่นะฮะ รอรับ ด้วยน้ำตาอาบหน้านะครับ พอศพมาถึง
ลูกสาวผู้ตายบอกว่าตั้งแต่ในต้นย้ายมาอยู่ร่วมชายคาก็แทบไม่เคยคุยด้วยเพราะไม่ถูกกับในต้น
โดยทุกครั้งที่ในต้นเมาชอบอารวาสทำลายข้าวของในบ้านพังหมดนะครับ
แล้วก็เอาข้อความแชทที่เธอคุยกับพี่ชายเมื่อสองอาทิตย์ ให้ดูว่าได้ทักไปบอกพี่ว่าในต้นเมาอารวาสอีกแล้วให้รีบมาหน่อย
ในต้นยังพูดขู่ด้วยว่าจะไปดักทำร้ายพี่ชายและแม่ของเธอหน้าโรงงาน
วันเกิดเหตุเจ็ดมิถุนายนหลังในต้นเลิกงานไปดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าปาดคอพวกมันทุกคนเลย
ซึ่งก็หมายถึงครอบครัวของเธอ ลูกสาวยังให้ดูหลักฐานแชท ที่แม่คุยกับเธอช่วง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันเกิดเหตุ
บอกว่าต้นมันพาแม่มาบ้านมันแต่มันบอกว่าจะเลิกยุ่งกับแม่ให้พามาหาพ่อมันเป็นครั้งสุดท้าย
แม่บอกว่าที่ออกไปเพราะอยากให้เรื่องจบด้วยดี จากนั้นสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีแม่ส่งมาบอกว่าเรื่องนี้บอกแค่เธอคนเดียว
จากนั้นสี่ทุ่มก็ติดต่อแม่ไม่ได้ ไม่คิดว่านี่จะเป็นข้อความสุดท้ายจากแม่
ส่วนประเด็นเรื่องมีดที่เจอในกระบะพร้อมกับศพแม่แล้วคนก่อเหตุอ้างว่าแม่พกมีดไปเอง
ลูกสาวบอกขอแย้งเพราะว่าไม่จริงเลย
แม่ผู้ตายบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเช้าวันเกิดเหตุลูกมากินข้าวที่บ้านมากอดนะฮะ

พูดบอกแม่จ๋าลูกขอลาก่อนยังคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมลูกไม่เคยพูดแบบนี้แต่ไม่กล้าทัก
เพราะโบราณเขาถือ ไม่คิดว่าจะเป็นลางจริงๆนะฮะเป็นคำพูดสุดท้ายของลูกและไม่ขอให้อภัยในต้นเด็ดขาด
เพราะมีบาดแผลที่ถูกมีดปาดคอนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวมาสอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ในต้นจะอ้างอะไรก็ได้ เนื่องจากอีกฝั่งหนึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถมาอ้างอะไรได้ใช่ไหมฮะ